เราไปดูเรื่องราวที่มันแปลกเป็นมูเตลูเกิดขึ้นที่จังหวัดสุบรินกันหน่อย
ชาวบ้านได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นภาษาของโบราณทุกคืน

คืนคุยอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออก

แต่ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นภาษาของโบราณ
ก็เลยเอกใจแล้วเหมือนมีการเข้าฝันเห็นฤษีตนหนึ่งถืออะไรบางอย่างมาเข้าฝัน
วันต่อมาลูกชายไปขุดไถที่นาครับ
ขุดแล้วไปเจอวัตถุโบราณ
แล้ววัตถุโบราณอันนั้นมันมีบางอย่างที่เห็นในความฝันที่มีฤษีถืออยู่ด้วย

แล้วมันตรงกันโอ้โหขนลุกขนพองคือแบบเฮ้ยเขามาบอกใช่ไหมหรือยังไง

วัตถุโบราณนั้นเป็นเนื้อสำริดลักษณะคล้ายกับพญานาค
แล้วก็มีฤษีคุณผู้ชมดูเห็นไหม
อันมีบางอย่างเหมือนเป็นพญานาคอะครับเนี่ยอันขวาสุดเนี่ยนะฮะ
เป็นเครื่องลางของขลังถูกนำขึ้นมาสิบห้าชิ้น
เอาไว้ที่หิ้งบูชาในบ้านพักของนายลำดวนแล้วก็นางสมพงศ์จันขะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านระเบิกอำเภอแสลงพันธุ์
ตำบลแสดงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นายลำดวนบอกว่าเขาไปขุดพบวัตถุโบราณนี้
ที่บริเวณที่ดินของตัวเองซึ่งซื้อมาเมื่อสามปีก่อน

เขาก็ได้สร้างบ้านไว้นานแล้วแต่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เพียงเจ็ดเดือน
ถ่ายดินข้างบ้านเพื่อเตรียมทำคอกหมูใหม่นะครับ
แต่ปรากฏว่าไถยังไงก็ไถไม่เข้าก็เลยหยุดก่อน
วันต่อมาก็ทำพิธีทำไปทำมาเอ้าจู่มีวัตถุโบราณโผล่ขึ้นมาจากดินคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะไปขุดเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนคุยกันตอนกลางคืนเกือบทุกคืน
เป็นภาษาขอมโบราณซึ่งฟังไม่ออก
แต่พอออกไปดูจุดที่ได้ยินเสียงก็ไม่มีคนอยู่
จนกระทั่งไปขุดดูไปพบวัตถุโบราณอันนี้เห็นไหมเหมือนพญานาค

แล้วก็มีคนไปเข้าฝันเขาฝันเห็นรือสีร่างใหญ่ถือสิ่งของ
คล้ายกับสิ่งที่เขาขุดออกมานี่แหละนะครับ
แต่ไม่เห็นคนมีแต่เสียงข้างหลังบ้านผมมันเนี่ย ตรงที่ไหนได้ยินตลอด เสียงคุยแต่เรา เคยได้ยิน เป็นยังไงครับเสียงแบบไหน
คนไม่ออกฟังภาษาเขาไม่ออกมีเสียงคุยครับคุยทุกคืน
เกือบทุกคืน

ภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็งงงงงไอ้เรา

ผมก็บอกเขาอธิษฐานว่าอย่ามาหลอกมาหลอนเด้อ
ถ้าเป็นอะไรก็อย่ามาหลอกมาหลอนให้เข้าฝัน

ก็จิตแข็งนะอยู่มาเจ็ดเดือนได้ยินคนคุยทุกวัน

งงแง่งเป็นภาษาแบบเหมือนของโบราณแต่ก็เขาก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านก็บอกว่าตามประวัติแล้วเนี่ยหมู่บ้านนี้เคยเป็นเส้นทางของคนสมัยโบราณมาก่อน
ที่ใช้เส้นทางไปยังปราศาสตร์ศรีขอรภูมิ
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าวัตถุโบราณเหล่านี้น่าจะมีอายุหลายร้อยปี
แต่ก็ยังต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะที่สุรินเนี่ยเขาก็ติดกับอาณาจักรของขอมสมัยก่อน
แล้วก็มีประสาทศรีขอรภูมิด้วย น่าค้นหามาก ใช่ค่ะ